เราให้คุณผู้ชมได้ดูเรื่องของกฎหมายการทวงหนี้หน่อยว่าเจ้าหนี้มีสิทธิ์ทวงได้อย่างไรบ้าง เออ
ให้ดูกันหน่อยเป็นการย้ำเตือนแต่ต้องย้ำแบบนี้ว่าคุณเป็นหนี้เขาคุณต้องใช้หนี้เขา
ไม่ใช่ว่าคุณจะแบบว่ายึดแต่กฎหมายต่างไม่ได้คุณต้องใช้หนี้เขา
ต้องดูก่อนว่าความรับผิดชอบของเราคืออะไร
เราเวลาไปขอเงินเขาเนี่ยแทบจะไปกราบกรานแต่ตอนเขาทวงหนี้คุณเนี่ยโอ้โหเขาเนี่ยมากราบกรานคุณแทน
อย่าให้มันเป็นแบบนั้นเขาให้ความช่วยเหลือเวลาคุณเดือดร้อน
ไปดูหน่อยหลังที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาครบ เก้าสิบ วันสาระสำคัญของกฎหมายทวงหนี้เป็นอย่างไร
ฟังให้ดีครับคนทวงหนี้หรือผู้ถูกถามหนี้หรือบริษัทต่างๆเช่นธนาคารก็ดี
รวมไปถึงเจ้าหนี้นอกระบบก็ดีเจ้าหนี้การพนันก็ดีที่สำคัญหนี้โดยชอบหรือไม่ชอบด้วยกฎหมาย
เข้าข่ายกฎหมายนี้ทั้งหมดนะคุณผู้ชมนะฮะยกเว้นกรณีสมมุติเพื่อนยืมเพื่อนแล้วไม่คืน
มีการทวงหนี้กันอันนี้กฎหมายไม่ครอบคลุมค่ะนะฮะย้ำว่าเพื่อนกับเพื่อน
กฎหมายไม่ครอบคลุมส่วนข้อปฏิบัติที่สำคัญคือ
หนี้ห้ามทวงเกินวันละหนึ่งครั้งห้ามพูดจามินลูกหนี้
ข่มขู่ใช้ความรุนแรงห้ามประจานนะฮะ
ส่วนการทวงหนี้ทวงได้วันไหนบ้างวันจันทร์ถึงศุกร์ทวงได้แปดโมงเช้าถึงสองทุ่ม
เออใช่เขามีระยะเวลา สามทุ่มสี่ทุ่มไม่ได้เขาจะนอน
ส่วนเสาร์อาทิตย์แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น ส่วนเจ้าหนี้ที่ทำผิดกฎหมายมีโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับ
ไม่เกินหนึ่งแสนบาทนะฮะกฎหมายนี้ยังกำหนดว่าการทวงหนี้ผ่านไลน์กับโทรศัพท์ด้วยว่า
หากลูกหนี้เปิดอ่านข้อความในการทวงหนี้แล้ว แม้ไม่ได้มีการตอบกลับถือว่ารับทราบแล้ว
เพราะคุณอ่านแล้วเช่นเดียวกันถ้าโทรศัพท์ไปแล้ว
หากรับสายแล้วมีการทวงชัดเจนนับว่านั่นคือการทวงหนี้แล้ว
เพราะคุณรับสายแล้วแต่หากลูกหนี้ไม่รับสายแล้ววางไปก่อน
ไม่นับเป็นการทวงหนี้ แต่ย้ำว่าทั้งหมดทั้งมวลถ้าคุณเป็นลูกหนี้เขา ค่ะ
เป็นหนี้เขาคุณต้องใช้หนี้เขา เพราะว่าไม่งั้นปัญหามันก็จะตามมา ค่ะ
ไม่จบไม่สิ้น คืออยากให้เห็นใจคนที่ให้คุณยืมเงินด้วยนะคะ
กฎหมายออกมาคุ้มครองเพื่อไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ทำร้ายร่างกายรุนแรงหรือว่าประจานกันจนเสียหน้าเสียตาจนอายกันไป
แต่หลักหลักคือคืนคืนเงินเขาก่อน แต่เหมือนที่มีคนบอกว่า
ทำไมกฎหมายมันคุ้มครองแต่ลูกหนี้ กฎหมายไม่คุ้มครองเจ้าหนี้เลยอะใช่ถึง
อันนี้มีหลายคนแบบเอ้าก็เราเป็นเจ้าของเงินอะ
ทำไมเราถึงทำอะไรไม่ได้เลยเหรออะไรแบบนี้ คือทวงได้ไง
แต่ว่าถ้าคุณจะทวงแบบเอาเท้าทวงเอาไม้ทวงเอาปืนทวงอะ
มันไม่ได้ นะครับ ก็ต้องนะใครเป็นหนี้เขาก็ต้องใช้หนี้
ทั้งเรื่องของนอกระบบทั้งเรื่องของธนาคารแหละนะครับ
แล้วก็ปวดหัวนะปัญหาเหมือนไก่กับไข่
อะไรเกิดก่อนกันคุณ ไม่มีคำตอบแล้วปัญหานี้ ค่ะ มีแล้ว
อันนี้นักวิจัยบอกมา แต่ดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าปัญหาอันนี้
จะจบได้หรือเปล่า ปัญหานี้วิธีการแก้คือใครมายืม
ไม่ต้องให้ยืม ไม่ต้องให้ยืมจบ แล้วอย่ามาอ้อนวอนนะว่าขอยืมเงิน จริง ถูก
ไม่ให้ไม่ได้นะ ไม่ให้ไม่ให้ อันนี้ส่วนตัว ยืมเงินหน่อย